ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะหลับในหรือเปล่า

จังหวะตอนที่ขึ้นสะพานข้ามบางประกงเนี่ยโอ้โห
ชนท้ายกับรถที่บรรทุกไม้ไผ่มา
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตเพราะว่าโดนไม้ไผ่พวกนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ทับจนเสียชีวิตเลยค่ะ
เนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสามครึ่งที่ผ่านมานะคะ

ก็รีบเดินทางไปในจุดที่เกิดเหตุ

ขาเข้าชนบุรีที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ไปถึงเนี่ย เห็นก่อนจะเห็นรถนะ
เห็นไม้ไผ่เนี่ยมันกลิ้งเกลื่อนอยู่กลางถนนเต็มไปหมดเลยค่ะ

ตอนนี้มันไม่ได้อยู่บนรถแล้วแต่มันกระจายอยู่เต็มเลนเลยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเอาไม้ไผ่ออก

ใกล้กันเจอนายสำรานทูลมาร
อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะเป็นคนขับ

คือนางสาววิชาดาครุฑวงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ก็ได้รับบาดเจ็บมานั่งอยู่ริมถนนเมื่อกี้ ผู้หญิง

มีร่างของนายเสริมศักดิ์วรรณบุตรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
โดนไม้ไผ่ดูสิทับร่างจนเสียชีวิตนะ

ที่ทับร่างของนายเสริมศักดิ์อยู่เนี่ยเอาออก
แล้วถึงจะนำร่างของผู้ตายออกมาได้
นำส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะกงนะคะ

นายสำรานเนี่ยเป็นคนขับรถบรรทุกไม้ไผ่มา
เขาก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยขับมาจากกาญจนบุรีนะ

ไปส่งที่ตลาดหนองมนที่ชนบุรี
นี่ผมเพิ่งจะรับบัตรตรงด่านมอเตอร์เวย์
รับมาแป๊บเดียวขับขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
โครม โดนชนท้ายอย่างแรงเลยค่ะ
รถผมเสียหลักไปชนแบรีเออร์แล้วก็พลิกคว่ำ
ทีนี้เราก็ถามถึง ผู้ตายไงผู้หญิง
เพราะว่าผู้ตายมากับรถที่ขนไม้ไผ่คันนี้
ตัวนายเสริมศักดิ์เนี่ยนะเขาผูกเปรย์นอนมาหลังรถ
ใต้กองไม้ไผ่ แล้วจังหวะที่โดนชนนะคุณสืบสกุลผู้ชม ครับ
ไม้ไผ่พวกนั้นก็เลยทับร่างนะคะ
ห่างออกไปเนี่ยเจอกระบะอีซูซูอีกคันนึงด้านหน้านี่ยับเลยค่ะ
ซึ่ง มีนายเลิศลุสุขนะคะอายุยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บ ครับ
เลิศบอกว่าตอนนั้นผมกำลังมุ่งหน้าไปชนบุรี
ทีนี้ผมผมหลับใน

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือสติหายไปแล้ว
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าชนกับอะไรมารู้สึกตัวอีกทีนึง
ไม้ไผ่มันมาอยู่หน้ารถแล้วแล้วรถก็สายไปสายมา